ทำให้นายเสถียรคงวิเชียนวัยหกสิบหกปีเสียชีวิตเลยนะคะ
ซึ่งพยานในเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเขานายเสถียรผู้ตายแล้วก็เพื่อนรวมทั้งหมดหกคนเนี่ย
มานั่งพูดคุยกันที่ร้านอาหารตรงนี้
เพื่อปรึกษาหาเลิกหายามในการนิมนต์พระภิกษุสงฆ
เจิมเปิดร้านในวันที่เจ็ดมีนาคมหรือว่าวันพรุ่งนี้
เพราะว่านายเสถียรเนี่ยเป็นมรรคนายกของวัดตะลุ่มด้วย
ก็กำลังนั่งคุยกันอยู่เลยค่ะว่าจะเอาวันไหนเริกงามยามดี
กี่โมงอย่างไรอยู่อยู่ก็มีคนร้ายชายสองคน
ขี่จักรยานยนต์มาจอดอยู่ริมถนน
แล้วก็กระหน่ำยิงเข้าไปในร้านแบบไม่ยั้งมือเขาบอกว่าสิบสามนัดด้วยกัน
แล้วก็เร่งเครื่องหลบหนีไปทางอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะ
เพื่อนอีกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่า
ตอนนั้นน่ะไม่มีใครจำใบหน้าหรือว่ารูปภัณฑ์ของคนร้ายได้เลย

แล้วทุกคนก็ตกใจมากด้วยอยู่ก็มีเสียงปืนกราดยิงเข้ามา
แล้วก็พอรู้ว่านายเสถียรโดนยิงก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ปกติแล้วเนี่ยตั้งแต่ร้านที่สร้างกันมาเนี่ยนะคะนายเสถียรไม่เคยมาที่ร้านเลยนะ
คิดเลยว่าครั้งแรกที่มาที่ร้านจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาด้วย
ไม่ได้เกี่ยวเลยครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย
เราจะหาพระอาจารย์ไปเจิมร้านให้เป็นสิริมงคล
แค่นั้นเองครับผมก็เลยพาลุงไปคุยเรื่องพระ
แค่นั้นเองครับลุงไม่เคยไปที่ร้านเลยครับ
ไม่เคยไปเที่ยวเพิ่งไปครั้งแรก
อีกคนนึงที่ต้องบอกว่ายังช็อกอยู่
แล้วก็ยังจับต้นชนปลายอะไรไม่ถูกเลย
ก็คือนางสมหมายคงวิเชียนคู่ชีวิตของลุงเสถียรค่ะ

พอรู้ว่าสามีเสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตจากสาเหตุอะไรก็ไม่รู้

ตั้งตัวไม่ถูกเลยจริงเพราะว่าสามีเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้าน
ไม่ได้รู้ว่าอะไรจะเกิดอย่างนี้ไง
ตอนหลังที่ว่าเห็นหลานมันพูดว่า
กำลังคุยกับอาจารย์อยู่
เรื่องว่าจะทำบุญเปิดร้านอาหารอะไรอย่างนี้ แค่
เขาบอกว่าแค่วางโทรศัพท์ได้สักชั่วโมง
แล้วก็เสียงปืนมันดังขึ้นมา
นี่ก็ไม่เคยเจอไม่เคยอะไรอย่างนั้นเลย
ไม่เคยนึกว่าครอบครัวตัวเองจะมาเป็นอย่างนี้ไง
บอกไม่เคยนั่นเคยดูแต่ข่าวที่เขาออก
เราก็ไอ้นั่นต้องมาเจอเขาตัวเองแล้วเราก็เสียใจ
คือต้องบอกว่าครอบครัวญาติญาติก็มืดแปดด้าน
ตำรวจก็ต้องเร่งขายปมปริศนานี้ให้ได้นะคะ
ว่าอยู่แล้วเนี่ยยิงกันเรื่องอะไร

ก็มีการจัดชุดไล่ล่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
คู่ไปกับการไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะว่า
กลุ่มผู้ก่อเหตุหลบหนีไปทางไหน
เมื่อวานนี้ชุดสืบสวนนำตัวสี่วัยรุ่นที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำนะคะ
แล้วก็มีการยึดปืนมาตรวจสอบด้วยว่าปืนที่พบเนี่ย
เป็นปืนชนิดเดียวกันกับที่ตำรวจเก็บปลอกกระสุนในที่เกิดเหตุได้หรือเปล่า
ซึ่งเบื้องต้นกลุ่มวัยรุ่นทั้งสี่คนยังคงให้การปฏิเสธค่ะ

เนื่องจากการพูดคุยสอบถามจาก คนใน ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ

ในอดีตเนี่ยเคยเปิดร้านอาหารลักษณะแบบเดียวกันนี้ในเขตอำเภอเมืองมาแล้ว
แล้วก็มีคนเข้ามาใช้บริการจำนวนมาก

แล้วร้านนั้นก็ปิดตัวลงจริงเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ทำนองเดียวกันหรือเปล่า
หรือไม่อีกประเด็นนึงก็คือกลุ่มผู้ตายอาจจะเคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับผู้ก่อเหตุ
นำมาสู่เหตุฆาตกรรมครั้งนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะ
นายเสถียรเนี่ยเขาบอกว่ายืนยันแล้วนะคะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าเป็นคู่กรณีกับคนก่อเหตุเลย
แต่ที่ถูกยิงคือลูกหลงล้วนเลยค่ะ
คือนายเสถียรนั่งหันหลังให้กับถนนเลยไม่ทันได้ตั้งตัว
หลบไม่ทันปั้งแรกเข้าไปก็โดนเลยก็เลยเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งในวันนี้ครอบครัวจะรับศพจากโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราช
แล้วก็นำไปสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดตะลุ่ม
จากนั้นก็จะชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคมเวลา สี่โมงเย็นค่ะ